ผลการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนหรือว่าอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบ เมื่อวานนี้นะครับ
ทีมชาติไทยก็ลงแข่งขันในนัดที่สองนะครับก็เป็นไปตามคาดนะครับ
ที่ถล่มเมียนมาไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับก็เก็บชัยชนะเป็นนัดที่สองได้สำเร็จนะครับ
แล้วก็ธีรสินแดงดานั้นเหมาสองประตูนะครับทำให้ขึ้นไปเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการนะครับ
เทียบเท่ากับนออลัมชาที่สิบเจ็ดประตูนะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ของทีมชาติไทย เกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองนะครับ
กลุ่ม เอ ทีมชาติไทยนัดแรกนั้นเอาชนะตีมอร์เลสเต้มาได้สองต่อศูนย์นะครับ
พบกับเมียนมาที่แพ้สิงคโปร์มาศูนย์ต่อสามนะครับ แล้วก็ชนะติมอร์มา สองศูนย์
นาทียี่สิบสามครับไทยขึ้นนำหนึ่งศูนย์จับจังหวะแรกครับ
ธีรศิลป์แดงดาแล้วก็ยิงเข้าไปหายเลยครับครึ่งหลังนาทีห้าสิบเอ็ดครับ
ไทยหนีไปเป็นสองต่อศูนย์จากจุดโทษของธีรศิลป์แดงดานะครับ
สามศูนย์ ครับนาทีที่เจ็ดสิบแปดนะครับ จากวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญครับ
ตวัดยิงเข้าไปจากลูกเปิดของสุภโชคสารชาติ นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ครับ
เกือบพลาดครับลูกนี้ชัดชัยบุตรพรม ออกบอลแบบพลาดนะครับ
แต่โชคดีที่ยิงไม่เข้า ต่อมาที่นาทีที่ ทดเจ็บนาทีสุดท้ายนะครับ
ไทยมาได้ประตูปิดท้าย สี่ศูนย์ ครับจากสุภโชคสารชาติ
เอาชนะไปสี่ต่อศูนย์นะครับเก็บเพิ่มเป็นหกคะแนนขึ้นมาเป็นทีมนำของกลุ่ม เอ
ส่วนเมียนมาร์นั้นมีสามแต้มเท่าเดิมครับอยู่อันดับสี่
ขณะที่ธีรสินแดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยนะครับที่ยิงสองประตู
ก็ทำสถิติสำคัญได้ในเกมนี้ด้วยการขึ้นมาเป็นดาวยิงสูงสุดตลอดการ
ของศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเทียบเท่ากับนอลัมชาตำนานดาวยิงทีมชาติสิงคโปร์
จากการทำไปที่ สิบเจ็ด ประตูเท่ากันนะครับดูทำเนียบดาวยิงสูงสุดตลอดกาล
เซียนคลับนะครับ สิบเจ็ดประตูสองคนด้วยกัน
นอลัมชาจากสิงคโปร์ธีรสินแดงดาจากไทยนะครับ
สิบห้า ประตูก็ยังเป็นดาวยิงคนไทยนะครับวรวุฒิศรีมะคะ
หรือว่าโค้ดโย่งแล้วก็อีกคนนึงก็คือเลคองวินจากเวียดนาม
สิบสี่ ประตูครับเลฮาวินดุกจากเวียดนามนั่นเองครับ
ส่วนผลอีกคู่ในกลุ่มบีนะครับฟิลิปปินส์ที่นัดแรกแพ้สิงคโปร์หนึ่งต่อสอง
พบกับ ตีมอลเลสเต้นะครับที่แพ้ไทยแล้วก็เมียนมาในสองเกมแรก
อีกคู่ในกลุ่มเอนั่นเองนะครับนาทียี่สิบเอ็ดมาติสตูเบิลนะครับ
ยิงไกลให้ฟิลิปปินส์ขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ นาที สามสิบเอ็ด ครับ อามิน นาซารีครับ
ตวัดยิงลูกนี้ให้ฟิลิปปินส์หนีเป็นสองต่อศูนย์ แล้วก็นาทีที่สามสิบห้าครับ
อังเคลกิราโดก็หม่งให้ฟิลิปปินส์นำห่าง สามศูนย์ นาที สี่สิบ หนีเป็น สี่ศูนย์ ครับ
จากแพทิกไรเชล นาที สี่สิบห้า ห้าศูนย์ครับ
ลูกหม่งลูกนี้ของเจสเปอร์นีโฮม ก่อนที่ทดเจ็บครึ่งแรกครับ
ในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบแปด
ลูก เจ็ดศูนย์ ครับจากเควินอินเกโซ
จบเกมก็เอาชนะไป เจ็ดศูนย์ ครับเก็บสามคะแนนแรก
ในรายการนี้ได้สำเร็จนะครับสำหรับฟิลิปปินส์
ส่วนตีมอลนั้นแพ้รวดสามนัด
อันดับหนึ่งครับเป็นทีมชาติไทยหกคะแนนแต่ว่า
ลูกได้เสียดีกว่าหกลูกนะครับบวกหก
ก็เลยนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มตามด้วยอันดับสองสิงคโปร์หกคะแนนเท่ากันครับ
อันดับสามฟิลิปปินส์สามคะแนนอันดับสี่เมียนมาสามคะแนนครับ
แล้วก็อันดับห้าตีมอลเลสเตย์ไม่มีคะแนนครับ
แล้วก็ทำให้ตกรอบเป็นทีมแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ